เผื่อว่าตำรวจจับจะได้ไม่มาถึง อู้ ท่านผู้ชมมาดูเอาละกันนะครับ ผม เตือนไปแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปรับปาก เอาไปทำได้ยังไงอะ
เดี๋ยวเราจะได้ไปแฉกันต้องตีแสกหน้า
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
ตีแสกหน้ากันเป็นประจำทุกวันแต่ละวันก็มีเรื่องร้อนมาให้คุณชุวิตวิเคราะห์
แล้วคุณผู้ชมเองก็มีส่วนร่วมกับรายการโดยการส่งไลน์มาแล้วจะมีเสื้อยืดชูวิตตีแสกหน้ามอบเป็นรางวัลให้
ทุกวันวันละห้าตัวนะคะวันนี้คุณชุวิตดูพร้อมมากที่จะตีแสกหน้าขยับแข้งขยับขา
คุณรู้จักบริษัทอิตาเลียนไทยไหม ดังมากก่อสร้างตึกอาคารมากมาย
นอกจากก่อสร้างอาคารนอกจากก่อสร้างถนนรับเหมา
รถไฟนี่เป็นโอ้โหสามเสือ สร้างรางรถไฟรับเหมา หลายโครงการเลยนะ
สะพานรับเหมางานราชการเป็นหมื่นล้านนอกจากนั้นแล้วโรงแรมโอเลนเตลรู้จักไหม
ของบริษัทอิตาเลียนไทย เดิมเนี่ยเป็นของนายแพทย์กรรณสูตรไทย นั่นสิ
ชัยยุทธกรณสูตรตอนนี้ คุณเปรมชัยเนี่ยเป็นลูกชาย นะฮะ รับตำแหน่งเป็นประธานนะฮะ

ทุ่งใหญ่ในเรสวนเนี่ยเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแก่

แล้วก็มีปืนสามกระบอกเป็นปืนไลเฟิลปืนลูกซอง ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ไปพบว่ามีซากสัตว์
ไม่ว่าจะเป็นเสือดำ
เสือดำนี่มันเป็นสัตว์สงวนนะ
พวกเสือดำพวกหมีเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ฟังว่า
มันมีอะไรแต่ว่าอ่านตามข่าวก่อนเขาบอกว่าผิดชัด
จ่อดำเนินคดีหกข้อหาเลยนะกับคุณเปรมชัยนะ
เปรมชัยกรรณสูตรประธานกรรมการของบริษัท อิตาเลียนไทย
รายงานว่าเจ้าหน้าที่ทุ่งใหญ่นะเลสวนเข้าจับกลุ่มประธานบริษัทดัง
กำลังตั้งเต็นต์ล่าสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะ ที่นำตัวส่งสภ.ทองผาภูมิ นะฮะ

ครับอาวุธปืนยาวก็ปืนไรเฟิลนะปืนลูกซองยาวปืนอาวุธ ปืนยาวขนาดจุดสอง
เหตุเกิดเมื่อวันที่สี่กุมภาเอ๊ะวันนี้มาวันที่เท่าไหร่

คือทางตำรวจเองก็บอกนะว่าทางเจ้าที่อุทยาน
ก็ยังไม่ได้ส่งเรื่องเหมือนบันทึกแจ้งความมาให้ทางตำรวจเลยนะ

เพราะว่าก็รับเหมาตรงนั้นอยู่แล้วสามสัญญา
สัญญามูลค่าหลายพันล้านในบริเวณนั้นนะ
บริเวณที่เขาจับได้ก็คือป่าห้วยประชีในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเลสวน

ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
เห็นว่าเดินทางไปเพื่อที่จะสำรวจพื้นที่ตรงนี้แหละสองวันหนึ่งคืนใช่ไหมคะ

ล่าสัตว์ก็เข้าไปเนี่ยถามว่าขออนุญาตขอแต่ว่าอยู่เกิน
แล้วก็เขาไม่ได้อนุญาตให้เอาอาวุธปงอาวุธปืนเข้าไปคนธรรมดาเข้าไปเนี่ย
เข้าไปห้ามก็จะพกเข้าไปมีอะไรเปล่า
นะแล้วใครจะไปตรวจก็นั่นน่ะสิครับใครจะไปตรวจได้
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่าปกติแล้วคนไปเที่ยวป่าเขาก็ไม่ได้พกอาวุธปืนอะไร
เพราะมันไม่ใช่วิสัยของคนรักธรรมชาติ
ยกเว้นว่าไปล่าจริงๆจังๆแต่ถ้าเอาปืนเข้าไปเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เข้าไปอยู่แล้ว เออแล้วปืนอะไร ปืนไรเฟิลล่าสัตว์ไม่ใช่ปืนสั้นเออจะไปพก ป้องกันตัว นี่ปืน ไรเฟิลติดกล้องด้วย
เอาล่อยข้อหาก่อนก็คือฐานการล่าสัตว์
ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าร่วมกันล่าสัตว

ไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันอ่า
ครอบครองซากสัตว์ป่าโดยไม่รับอนุญาต
นำเครื่องมือสำหรับการล่าสัตว์ป่าจับสัตว์โดยมีอาวุธใดเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

อันนี้พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติก็โดนด้วยคล้าย
อาวุธปืนเหมือนนั่นแหละที่คุณพูดนั่นแหละเก็บเห็ดใช่ไหม
นั่นแหละครับจำคุกหนึ่งถึงสิบปีนะนอกจากนั้นแล้วจำคุกไม่เกินสี่ปีจำคุกไม่เกินห้าปี
แล้วก็มีอาวุธนะฮะปืนตามพระราชบัติอาวุธปืนด้วย
ก็เขาก็ตรวจสอบบริเวณแคมป์นะฮะพบซากสัตว์ป่า
โดยพบ หนังเสือดำลักษณะเป็นผืนทั้งตัวถูกชำแหละเนื้อออกไปแล้ว
ผืนหนังเสือดำเป็นซากทาด้วยเกลือเพื่อไม่ให้เน่าเสีย
จุดที่สองก็ยังพบกระเป๋าสะพายสีแดงดำถูกซุกซ่อน
ปิดคลุมพบ กระสุนปืนนะฮะ ลูกซองเข็มขัดคาดเอวแม่
นี่ผมอ่านแล้วผมก็กระสุนอาวุธปืนไลเฟิลอีกคือคุณ ค่ะ
คุณนิวครับ เมื่อ ยังไงคะ
เมื่อประมาณสักสี่สิบปีก่อนข่าวนี้เป็นข่าวดัง
การล่าสัตว์ที่ทุ่งใหญ่นะเลสวนนะฮะ
เรื่องนี้ตอนผมนั้นคงยังเป็นนักศึกษาอยู่นะเป็นข่าวในปี สองพันห้า
ผมยังจำได้ดีครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีผลกระทบ
ทำให้เกิดมีการปฏิวัติ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก เสียด้วยซ้ำ
ปรากฏว่าไปตรวจดูเนี่ยนะก็ไปเจอซากสัตว์เต็มไปหมด
สืบสวนสอบสวนมาก็พบว่ามีการเข้าไปล่าชมรมอนุรักษ์สัตว์ป่า
แล้วก็นักศึกษาก็เข้าไปดูก็พบว่าเป็นข่าวใหญ่ในสมัยนั้น
เพราะว่ามีนายทหารในตำรวจตายอยู่หกศพ
เมื่อพบสัตว์ปงสัตว์ป่าเต็มไปหมดเนี่ยก็มีการสอบสวนแล้วครับ
ครับบอกว่านี่มันเขาไปเรื่องราชการลับที่เขตชายแดน
แล้วก็มีคนฝากซากสัตว์ป่าเนี่ยเอากลับมา
ตอนนั้นก็มีการต่อสู้กันมีการปิดหนังสือพิมพ์ที่พูดในเรื่องนี้
ต่อมานักศึกษาต่างเหล่านั้นก็ไปรวมตัวนะ
ในการที่จะอภิปรายเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่โตในสมัยนั้นนะฮะ
เป็นเหตุหลายเรื่องที่ทำให้รัฐบาลในสมัยนั้นทนอยู่ไม่ได้

เรื่องสัตว์ป่าเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญไหมคุณนิว
สัตว์ป่าทุกวันนี้เนี่ยมันก็สาบศูนย์ศูนย์หายไปเยอะ
โดยเฉพาะสัตว์ป่าคุ้มครองก็มีคนลักลอบเราก็จะเห็นข่าวอยู่ตลอด
นะว่ามีการซื้อขายมีการลักลอบทั้งในประเทศต่างประเทศเลย
ทีนี้พอสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าเนี่ยก็เขาบอกว่า
นางสาวกาญจนาแถลงข่าวถึงการจับกลุ่มลักลอบ ลักลอบล่าสัตว์ป่า
ว่าไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวในเปรมชัยกรณสูตร
เพราะการเข้าอนุญาตเข้าพื้นที่ทำตามขั้นตอน
ประชาชนทุกคนก็สามารถเข้าได้ถ้ามีการขออนุญาตถูกต้อง
ก็ถามว่าทำไมไม่มีการตรวจสอบอาวุธ
นางสาวกาญจนาก็ยอมรับว่าไม่มีใครคิดว่าจะมีการกระทำรุนแรงเช่นนี้
ทางผู้ต้องหามีการแอบซ่อนอาวุธเอาไว้อย่างมิดชิด
รวมทั้งได้เตรียมการเข้ามาล่าสัตว์เป็นอย่างดี
สังเกตจากการมีปืนอุปกรณ์สนามและยังมีเกลือในการหมักเนื้อด้วย

เพราะว่าอยากจะให้คุณชุวิตพูดถึงเรื่องของการล่าสัตว์ป่าในต่างประเทศด้วย
ขอเป็นข้อมูลความรู้ว่าเขามีขั้นตอนกันอย่างไรต่างจากบ้านเราหรือเปล่า
สัก ครู่ค่ะ ครับชูวิทย์ตีแสกหน้า
เมื่อกี้ผอใช่ไหม ค่ะ
พอสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า

จะพูดก็ไปดูรัฐมนตรีสิ

เขาพูดว่ายังไงท่านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐ

เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเลสวน
ได้จับกลุ่มนายเปรมชัยกรรณสูตรประธานบริหาร

ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปปรากปรำใคร
นี่ท่านพูดนะเดี๋ยวไม่ใช่ผมพูดนะ

ต้องให้เจ้าหน้าที่สืบสวนใครเป็นผู้กระทำความผิดที่แท้จริง นี่ท่านรัฐมนตรีพูดนะนะ ฮะเป็นรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ
ก็แสดงว่านายเปรมชัยนี่ท่าทางจะใหญ่น่าดู
ขนาดว่ารัฐมนตรีแกบอกว่าอย่าเพิ่งไปตัดสิน
ทั้งที่จะไปเจอทั้งอาวุธปืน
หลักฐานเพียบ แต่คือคนก็รับสารมาแบบนี้ก็โหโหมกระหน่ำสิคะ หลักฐาน

ให้ความเป็นธรรมทั้งสองข้างทั้งสองฝ่าย
คือลักษณะการพูดอย่างนี้เป็นการพูดอยู่เป็นประจำท่านผู้ชมครับ

คือมันมีความเป็นธรรมอะไรสัตว์ที่ไหนมันจะไปร้องขอความเป็นธรรมได้
คุณนิวครับ ไอสัตว์ ที่มัน โดนทาเกลือไปเนี่ยนะจะโดนได้ขอร้องขอความเป็นธรรมไหมเสือเนี่ย เป็นสัตว์ คุ้มครอง ด้วย
อีกคนนึงเนี่ยเป็นถึงประธานบริษัทมีเงินนะฮะ
ไปก่อสร้างได้เป็นหมื่นหมื่นล้านอย่างนายเปรมชัยเนี่ยบริษัทอิตาเลียนไทย
ทีนี้เขาก็บอกว่าจะมีการสั่งการอะไรเป็นพิเศษไหมรัฐมนตรีสุรศักดิ์นะฮะ
ข้าราชการเจ้าหน้าที่เขาทำงานเข้มแข็งอยู่แล้ว
เหมือนประชาชนไม่ได้คำตอบอะไรจากเรื่องนี้ค่ะ
ทีนี้สักพักหนึ่งก็อย่างที่คุณนิวพูดแล้วครับ
ก็ออกมากลับลำแล้วนะฮะ
รัฐมนตรีกลับลำท่าทางกระแสไม่ดี
โดนคนว่าเอาก็เลยมากลับลำ
เพราะว่าท่านก็มาพูดอีกครั้งนึงว่า
ไม่ต้องไปสงสัยมีคนแอบเข้าไปล่าสัตว

เข้าไปช่วยแล้วเขาเข้าไปแล้วไม่ออก
กลับไปกางเต้นอยู่ข้างใน อยู่เกินเวลา
ขัดผิดระเบียบต่อเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่ม
เจออาวุธปืนซากสัตว์จึงควบคุมตัวไว้
เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่สัตว์เล็กน้อย

มีคดีความเจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างเต็มที่
ต้องสอบสวนเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
ผิดเป็นผิดไม่ต้องกังวลจะโทษสูงหรือไม่

แล้วก็เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเราเสียใจ

เรางงอยู่ตอนนี้หายงงหรือยัง
เราอยู่กระทรวงวิทย์สัตว์ตายเราก็เสียใจ

อ่านะฮะ ทีนี้ คือ เป็นเจ้ากระทรวงพอมีเหตุการณ์แบบนี้ก็เสียใจนะคะ ครับ

ก็มีแถลงการกรณีการล่าสัตว์ป่า
ของนี่ครับมูลนิธิสืบนาคสะเทียนนะ
การรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซึ่งประกาศบริเวณทุ่งใหญ่นะเลสวนด้านตะวันตก
ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติตั้งแต่ปี สองห้าสาม
ได้รับการดูแลอย่างดีเสมอมา
ปกป้องอนุรักษ์ให้เป็นทรัพยากรธรรมชาติสัตว์ป่าที่คงไว้
ปีที่ผ่านมาประชาชนเจ้าหน้าที่องค์กรต่างร่วมมือกันรักษาอนุรักษ์
เรื่อยมาจนสัตว์ป่าเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
จากการติดตามข่าวนายเปรมชัยกรณสูตร
อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะอายุหกสิบสามปีนะ
ประธานบริหารอิตาเลียนไทยนะฮะ
อ้างว่าอ้างรู้จักต่อข้าราชการในระดับบริหาร
ขอเข้าไปยังพื้นที่ นะโดยให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยวพักผ่อนแต่กลับเข้าไปล่าสัตว์ซึ่งเจ้าหน้าที่ ค่ะ
พบสัตว์ป่าคุ้มครองได้แก่ไก่ฟ้าหลังเทา
ซากเนื้อเก้งซากเสือดำถูกชำแหละถลกหนังพร้อมอาวุธปืนสามกระบอก
นับเป็นการกระทำที่ปราศจากความละอายใจ
และย่ามใจว่าเจ้าหน้าที่คงไม่กล้าดำเนินการตรวจสอบ
ขอชื่นชมให้เป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่
ที่มีความกล้าหารในการปฏิบัติหน้าที่ดำเนินการจับกลุ่มในครั้งนี้
ขอให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า
และพันธุ์สัตว์ป่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
รัฐบาลอย่าได้เกรงกลัวอิทธิพลนะฮะโอ้ถ้ารัฐบาลเกรงกลัวอิทธิพล
แล้วก็ไม่ไหวแล้วนะคุณคุณนิวครับทีนี้ต้องถามต้องบอกว่าบริเวณนี้
ก็คือบริเวณที่เรียกว่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ในเลสวนด้านตะวันตก
แสดงว่ามันมีด้านตะวันออกด้วยนะฮะมันมีตะวันตกกับตะวันออก
ติดต่อกันคือเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งคืออุทัยธานี
มาเชื่อมต่อกับกาญจนบุรี แล้วก็จังหวัดตากด้วย
ครับ ทีนี้คุณคุณท่านผู้ชมกับคุณนิวคงสงสัยว่า ค่ะ
สัตว์ป่าสงวนกับสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ยต่างกัน ยังไงต่างกัน ยังไงอือ
ผมจะอธิบายให้ฟังตามกฎหมายเลยนะครับสัตว์ป่าสงวน
คำว่าสงวนนี่ก็คือเป็นสัตว์ป่าหายากนะฮะสัตว์ป่าที่ใกล้จะศูนย์พันธุ์นะฮะ
สัตว์ป่านั้นหรือบางอย่างก็ศูนย์พันธุ์ไปแล้ว
ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างก็ดูตามพระราชบัญญัติป่าสงวน
และคุ้มครองสัตว์ป่าปีพศ๒๕๖
ทั้งสิ้นมีทั้งหมดสิบเก้าชนิดครับท่านผู้ชมครับ
นกกระเรียนไทย แมวลายหินอ่อน ต่างเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนเป็นสัตว์ป่าสงวน
ซึ่งบางอย่างนี่ก็ศูนย์พันไปแล้ว
ทีนี้สัตว์ป่าคุ้มครองเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ

ป่าที่มีชื่ออยู่ในบัญชีแนบท้ายของกฎกระทรวงกำหนดให้เป็นสัตว์ป่า
ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยเยอะแต่แบ่งเป็นเจ็ดประเภทด้วยกันนะครับ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีทั้งหมดสองร้อยหนึ่งชนิด
นก เก้าร้อยห้าสิบสอง ชนิด
สัตว์เลื้อยคานสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก
ปลาแมลงนี่แมลงเขายังคุ้มครองเลยนะ
ลงมีสิบสามชนิดสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอีกสิบสามชนิดครับ
ผู้ชมครับไก่ฟ้าหลังเทากับเก้งที่พบอยู่ในพื้นที่

คนสงสัยนะว่าบริษัทอิตาเลียนไทยทำไมชื่ออิตาเลียนแล้วมีไทย

เดี๋ยวเรื่องราวเป็นมายังไงพักสักครู่เดียวช่วงหน้าคุยกันต่อนะคะ
จากข่าวนี้ก็ทำให้เราอยากจะรู้จักบริษัทอิตาเลียนไทยเพิ่มขึ้นแหละคุณชูวิทย์

บริษัทอิตาเลียนไทยเป็นบริษัทก่อสร้าง
โครงการต่างนั้นมีเป็นหมื่นล้าน
และที่สำคัญนะฮะบริษัทอิตาเลียนไทยนั้น
ได้รับ การ ว่าจ้าง ให้ก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยสามโครงการด้วยกัน

อุทยานที่บริเวณนั้นแหละครับที่อำเภอกบินบุรีอำเภอปักทงชัยอำเภอวังน้ำเขียว
โดยโครงการแต่ละโครงการเนี่ยโอ้โหโครงการแรกก็พันสามร้อยกว่าล้าน
โครงการที่สองก็เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าล้านโครงการที่สามก็เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ล้าน
การนี้อิตาเลียนไทยดูแลหมดเลย เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบริษัทใหญ่โตนะในประวัติศาสตร์ของ บริษัทก่อสร้าง
ของประเทศไทยเนี่ยอิตาเลียนไทยนี่มันเบอร์หนึ่งนะ
เพราะว่าประวัติเดิมเขาเนี่ยนะก็คือในแพทย์ชัยยุทธ์จนสูตรนะฮะ
ร่วมกันนะ ใช้ยุทธเนี่ยฝั่งคนไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม
ฝั่งอิตาเลียนก็คือมิสเตอร์จิโอจิโอนะ
เบลเลนจิลี่เป็นหุ้นส่วนเป็นวิศวกรชาวอิตาลี
ในปีสองสี่เก้าเจ็ด หกสิบกว่าปีแล้วนะฮะ ทุนจดทะเบียนตอนแรกก็สองล้านนะฮะ
จนกระทั่งได้เข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะเบเลนจิลี่นะคืออิตาลี
แล้วก็ของไทยก็คือชายุทธ์ ก็ร่วมกันทำงานนะฮะ
ซึ่งก่อสร้างเนี่ยบริษัทอิตาเลียนให้เติบใหญ่ขึ้นมา
ต่อมาเนี่ยนายเบนเลเจอรี่เนี่ยก็เสียชีวิต
และของ ดรชัยยุทธเนี่ย ลูกชายคนโตนะฮะ
ก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในเปรมชัยเนี่ยเป็นลูกคนที่ห้า
แรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นมาเป็นผู้นำ
ก็เกิดจากการที่ว่าขาดบริษัทอิตาเลียนไทยก็เติบใหญ่ขึ้นมา
มีทั้งสายการค้าสายทั้งการก่อสร้างสายการโรงแรม
คือหลายสายมากก็เป็นบริษัทใหญ่โต
ทีนี้ถามว่านายเปรมชัยเนี่ย คุณว่าใหญ่โตอย่างนี้
สำหรับประเทศไทยนี่เกรงใจไหม
ผู้หลักผู้ใหญ่นะแรกก็บอกว่าจะต้องให้ความเป็นธรรม
อย่างนั้นอย่างนี้นะฮะการเอาอาวุธเนี่ย
ถือเข้าไปในเขตพื้นที่สัตว์ป่าเนี่ยเขาให้ทำไหมนะฮะ
ทีนี้เราลองไปดูซิว่าในต่างประเทศเขาทำกันยังไง
ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าการล่าสัตว์เนี่ยในสมัยก่อนนะท่านผู้ชมครับ
ล่าเพราะอะไรครับ เออล่าเพราะว่าจะเอาสัตว์เนี่ยมากิน หากิน
นะฮะปัจจุบันมันกลายเป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่งทีนี้เขาบอกว่า
หลักการแรกเนี่ยที่จะต้องดูก่อนในการเวลาเข้าไปล่าสัตว์เนี่ยนะครับ
กรอบแรกเลยที่เขาต้องดูคือฤดูกาล
ฤดูล่าสัตว์ไหม ใช่เป็นฤดูที่สัตว์เนี่ยผสมพันธุ์มีตัวอ่อนหรือเปล่า
นะเพื่อจะเปิดโอกาสให้มันดำรงพันธุ์ต่อไป
คือมันถ้าอยู่ในฤดูผสมพันธุ์ก็ห้าม ซึ่งสัตว์ต่างเหล่านี้มีผลต่อระบบนิเวศ
ดังนั้นกรอบที่สองเขาดูชนิดและจำนวนสัตว์ที่ล่า
นะฮะเช่นสัตว์ที่อย่างไทยเราสัตว์ศูนย์พันอย่างเงี้ย
สัตว์หายากสัตว์ป่าสงวนเขาก็ไม่ได้ให้ล่า
อย่างเช่นอเมริกาเนี่ยนกอินซีหัวล้านของอเมริกานี่
คือเป็นสัตว์หายากใกล้ศูนย์พันธุ์เป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาเขาไม่ให้ล่า
ทั้งที่อเมริกานี่ล่าชอบล่ามากนะของประชาชนเขาเนี่ย
ข้อจำกัดคือมีใบอนุญาตนี่
เขาให้ใบอนุญาต สมมุติว่าที่ อเมริกาใช่ครับ ถึงจะล่าได้
คุณนิวครับท่านผู้ชมต้องไปขออนุญาตพูดง่ายต้องจ่ายค่าธรรมเนียม
ผมก็ไม่รู้ว่าธรรมเนียมของไทยเรามีไหม
ที่เมื่อกี้ผมบอกก็คือกรอบแรกเนี่ยก็คือเรื่องของฤดูกาล
กรอบที่สองก็คือชนิดและ จำนวนที่สัตว์ที่จะล่า ค่ะ ค่ะ
กรอบที่สามนะฮะก็คืออาวุธ ใช้อาวุธอะไรในการไปล่า
ก็อย่างในเปรมชัยเนี่ยพกไลเฟิลไปแล้วบอกว่าโอ๊ยจะไปพกไปป้องกันตัว
คงไม่ใช่เพราะไลเฟิลสองกระบอกลูกซองอีกกระบอกหนึ่งนะฮะ
กรอบสุดท้ายเขาก็บอกว่าให้เตรียมศึกษา
และเตรียมขออนุญาต
การขออนุญาตของอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าผู้ที่ขออนุญาตตั้งสิบแปดล้าน
เขาบอกว่ารองพบตรท่านพลตำรวจเอก
ศรีวรารังศิพรามนกุลยืนยันตำรวจบังคับใช้ตามกฎหมาย
ต้องเอาผิดนะใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแม้ว่าจะใหญ่แค่ไหน
เปรมชัยนะก็จะต้องให้พนักงาน
เจ้าหน้าที่สอบสวนเนี่ยดำเนินตามเนื้อผ้าไม่หวั่นเกรงแม้เป็นบุคคลมีชื่อเสียง
ยืนยันนะฮะว่าใหญ่แค่ไหนก็ต้องจับแล้ว
พูดง่ายนะเพราะว่าพร้อมมาเจอเนี่ยถูกจับขณะตั้งเต็นต์
พร้อมตรวจยึดซากสัตว์ป่าสัตว์ต่าง
ขยายผลถึงผู้จับกลุ่มนะฮะเจ้าหน้าที่ที่พาเข้าไป
แต่จริงเนี่ยนะผมว่าผมต้องชมนะเพราะงานนี้เจ้าหน้าที่
ที่คุ้มครองสัตว์ป่านี่คงเงินเดือนไม่เยอะนะ
คุณเปรมชัยเนี่ยโดนจับอย่างนี้นะคุณเปรมชัย

ผมว่าเป็นหมื่นล้านพันล้านนะครับ

ผมก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่เขาจับนะ

ไปประชุมสภาใครก็จะไปค้นรถเป็นรัฐมนตรี
แต่ถ้าเข้าไปในเขตป่าสงวนเนี่ย
มันก็มีสิทธิที่

คุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาลากันก่อนสวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสก